คุณผู้ชมเคยถูกคุณพ่อคุณแม่ใช้ให้ไปเอาของไปรับของไปหยิบของไหมคะ

เขาบอกว่ามีเด็กสองคนนะคะอายุไม่น่าเกินสิบสองปีค่ะ
เขาไปที่ร้านค้าเข็นมอเตอร์ไซค์ออกไปจากหน้าร้านบอกอ๋อรถพ่อผมพ่อให้มาเอา
อีกทีนึงกลับมาไปเอากระป๋องใส่เงินของร้านค้าบอกพ่อให้มาเอา
คนก็บอกเอ๊ะมอเตอร์ไซค์พ่ออาจจะจอดทิ้งไว้แล้วให้เด็กมาเอาได้
แต่ไอ้กระป๋องเงินนี่ไม่น่าใช่แล้วหรือเปล่าไล่ไปไล่มาโอ้โหคุณผู้ชม
อายุไม่เกินสิบสองนะขโมยของเขาค่ะ
ตัวยังไม่พ้นแฮนด์มอเตอร์ไซค์เลยมั้งนั่นน่ะโอ้โหนี่พ่อรู้หรือเปล่าว่าลูกเนี่ย
มาทำตามคำสั่งพ่อพ่อสั่งจริงไหมก็ไม่รู้ ทีนี้แล้วถ้าพ่อสั่งจริงนี่คิดหนักเลยนะคะ
หรือว่าอ้างพ่อแล้วก็ตั้งใจมาก่อเหตุกันเองเด็กเด็กอะ อะวงจรปิดในร้านค้า
จับภาพได้ชัดเจนเลยแต่ขออนุญาตเบลอหน้าเพราะว่าก็เป็นเด็กอะค่ะ
สองคนเลยคนแรกนี่ใส่เสื้อสีน้ำเงินเข้มกางเกงลายดำสลับขาว
อีกคนใส่เสื้อสีดำกางเกงสีดำนะคะอายุคิดว่าอยู่ที่สิบสองปีนี่แหละ
ไม่น่าเกินนี้มาที่หน้าร้านค้าตรงกล้องวงจรปิดเนี่ยตอนตีสี่สี่สิบเอ็ดนาที
ยี่สิบห้าตุลาคมแล้วก็มีเด็กกางเกงที่ใส่กางเกงสีดำอะ
เสื้อดำกางเกงดำตะโกนบอกพ่อให้มาเอา แล้วก็เดินออกไป
สักพักเดินกลับมาที่มอเตอร์ไซคันสีฟ้าอีกบอกรถพ่อผม
แล้วก็เข็นรถออกไปอืมตอนแรกเนี่ยคนก็คิดว่าเอออาจจะเป็น
ลูกของพ่อค้าในตลาดหรือในร้านค้าแถวนั้นมาจอดรถทิ้งไว้แล้วพ่อเลยบอก
ไปเข็นรถให้พ่อหน่อยหรือเปล่าแต่ปรากฏว่า มันคือการขโมยรถมอเตอร์ไซค์อะ
อายุสิบสองปีขโมยมอเตอร์ไซค์คนอื่น แล้วก่อนที่จะมาขโมยมอเตอร์ไซค์นะ
สองคนนี้เนี่ยไปยืนอยู่หน้าร้านอีกร้านหนึ่งตอนตีสามยี่สิบเอ็ดนาที
วันเดียวกันนี่แหละทำเป็นนั่งเล่นยืนเล่นแล้วคนเด็กเสื้อดำกางเกงดำเนี่ย ค่อย
ค่อยเขยิบตัวเข้าไปใกล้กับโต๊ะทีละนิดทีละนิด
ทีละนิดกระดึบกระดึบเข้าไปอะค่ะแล้วอาศัยจังหวะที่คนเผลอนี่
คว้ากระปุกเงิน แล้วก็หนีไปเลยอันนี้คือ โอ้ย
ขโมยของเห็นไหมกระดึบกระดึบมองตามองมือคว้า เดินเนียนๆป้าบออกไปเลยอะ
แม่ค้าที่เป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์นะคะคุณสุดารัฐนะคะบอกว่า
วันนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เธอกำลังจะเอาพริกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปส่งให้ลูกค้าพอดีเลย

พอหายไปหามาอาจจะกลับมาที่รถ
เอ้า นอกจากกุญแจหาไม่เจอแล้วรถหายไปไหนล่ะ
ต้องไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเพราะจำได้ว่าจอดไว้ตรงนี้

ถึงได้เห็นว่ามีเด็กมาเอารถไปค่ะ
ตกใจมากนะคะที่เด็กอายุขนาดนี้เนี่ย
ขี่รถคันใหญ่มาดูลาดเหลาแล้วก็ขโมยรถของเธอ
ยังเดินไปบอกร้านข้างด้วยว่ารถน้ำมันหมด

แล้วยืนยันเลยว่าถึงคนก่อเหตุจะเป็นแค่เด็ก
แต่เธอไม่ยอมค่ะและจะเอาเรื่องถึงพ่อแม่ด้วย
เพราะเธอเชื่อว่าต้องมีผู้ใหญ่อยู่เบื้องหลัง

มาจับที่แผงต้องขยับรถเลยไม่ได้ล็อก

เหมือนเคยทำมาหลายครั้งแล้วค่ะ

เด็กมีสองคนที่มานะคะอีกคนนึงดำ
ผิวดำอีกคนนึงผิวขาว

ตอนนี้ตำรวจสพคูคศเองก็อยู่ระหว่างลงพื้นที่หา
ข้อมูลแล้วก็ติดตามตัวเด็กทั้งสองคนมา
ก็ต้องสอบปากคำมาแหละว่า พ่อสั่งจริงหรือเปล่า
ถ้าพ่อสั่งพ่อก็ต้องมาด้วยอยู่แล้วนะคะ
แล้วถ้าพ่อไม่ได้สั่งเนี่ยมันมันยังไงอะมัน

ถึงทำให้เด็กต้องมีพฤติกรรมแบบนี้